อีกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังหน่อยแหม
พวกผลไม้บ้านเรามีเยอะ

ไปดูคุณยายคนนี้หน่อยค่ะว่าเขาตากมะม่วงกวนที่ไหนดีคะคุณยาย
เนี่ยตรงนี้แหละเป็นโซล่ารูฟท็อป
โซล่าลูฟท็อปหลังคารถเนี่ยแหละมันมีเนินไง
มันมีแบบมุมตกกระทบสะท้อนรับแสงอาทิตย์ได้ดี

มะม่วงที่ตากเนี่ยแห้งไวขึ้น
คุณดูคุณสังเกตแสงพระอาทิตย์ที่ส่องกระทบที่กระจกรถเลยเห็นไหม
มันเปรี้ยงแดดสว่างวาบแบบนี้
คุณยายรู้เลยว่ามุมนี้แหละดีที่สุด
โอ้โหแหมแปะเป็นฟิล์มกันร้อนเลย
เออนะ
แบบนี้นี่ไงมะม่วงจะได้แห้งไวนะคะ

ก็เป็นการปรับปรับใช้
ไหนรถก็จอดอยู่ไม่ได้ออกไปไหนไง
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละ
ให้เกิดประโยชน์ เอาแปะได้ปะตากได้ไม่ว่ากัน
แต่ตอนที่รถออกไปอย่าลืมเอาออกด้วยล่ะ
ไม่งั้นมันบังมันมองไม่เห็นเลยนะ เออใช่ใช่อย่าลืมอย่าลืมนะ เป็นไอเดียน่ารักดีนะคะคุณยายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดใน
ทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ